เป็นไงบ้างคะตอนนี้คือวันนี้เลย
ที่แชร์ภาพแบบแต่งเป็นนางงาม
สรุปหนูแต่งทำไมหรือไปประกวดนางงามคะ

หนูยังไม่ได้ประกวดค่ะแต่ว่าเหมือนมีคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นน้องเปาในลุคนางงามอะค่ะ
หนูก็เลยแบบคิดกับพี่เขาคิดคอนเทนต์แล้วก็ทำขึ้นมา
ก็คือถ่ายภาพคือถ่ายเอาพูดตรงก็ถ่ายเป็นโปรไฟล์ไปเฉย
ถ่ายให้ทุกคนได้ดูว่านี่นะเราเราเป็นแบบนี้ลูกนางงาม

เยอะมากค่ะขอบคุณด้วยค่ะ
ได้แต่ว่าหนูต้องฝึกอีกเยอะค่ะต้องฝึก
อีกเยอะเลยในการโพสท่าหรือว่าบุคลิกการเดิน

หนูก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองขึ้นกล้องนะ
แต่แต่ก็ยังอยากฝึกค่ะอยากฝึกอีกเยอะในในเรื่องการโพสต์การอะไร

ถ้ามีโอกาสก็บางทีอาจอาจจะค่ะ
คนมาจีบไปให้ลงประกวดเยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะแต่ว่าหนูหนูบอกว่าตอนแรกหนูบอกว่าหนูไม่เหมาะ
แต่พอลองมาได้ทำกับพี่เขาที่ลองนั่นก็
รู้สึกว่าตัวเองก็สามารถทำได้เหมือนกันในระดับหนึ่งค่ะ
เรียกว่า fierce เลยไหมคะ

โอ้แต่จริตจะก้านต้องฝึกกันนิดนึงเนาะ

ก็ เห็นบอกว่าหลังจากที่พี่แอนนาไปคุย talk ก็แบบว่าโอ้โห feedback ดีมาก
ค่ะพี่ก็แฟนคลับนางงามเยอะมาก
ให้เข้ามาให้กำลังใจแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะ

ร้องเพลงหนูยังทำต่อค่ะคือยังทำอยู่ตลอดค่ะ

ค่ะก็ตอนนี้มีงานติดต่อเข้ามาเรื่อยค่ะ
งานร้องเพลงตามงานเลี้ยงหรือว่างานเปิดตัวรถอะไรแบบนี้ค่ะ
คนเริ่มรู้จักเราหรือยังคะเปากิ่งการอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคนขอถ่ายรูปเยอะขึ้นค่ะจากจากแต่ก่อนไม่มีใครรู้จักเลย

อืมคิดคิดไหมครับว่าจากจุดตรงนั้นแล้วเราทำให้เราเป็นที่รู้จักได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยคิดเลยค่ะว่าตัวเองจะมีคนรู้จักเยอะขนาดนี้ค่ะ
แล้วก็มีคนติดตามให้กำลังใจเยอะมากเลยค่ะ
เพื่อเพื่อให้ดูว่าเปาร้องเพลงเพราะจริงๆอะลองสดให้พี่ฟังหน่อยค่ะ
พอแล้วหัวใจ อย่าไปรักใครง่ายๆอีก
คงไม่มีสิทธิ์ เรียกร้องขอความเห็นใจ
พยายามทำดี
ยังไม่มีความหมาย
เขาไม่เห็นใจ
รักมากแค่ไหน
ก็ต้องไปอยู่ดี โอ้อันนี้คือเราฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะหรือว่าไงหนูหนูไม่เคยเรียนร้องเพลงมาก่อนเลยค่ะ แต่ก็เหมือนฟังอยู่ทุกวันทุกวันพ่อเปิดให้ฟังอะค่ะ ก็เลยซึมซับมาเรื่อย อืมค่ะแล้วเรื่องเพลงล่ะคะอย่างหนูร้องเมื่อสักครู่ลิข

ก็ก็เยอะขึ้นค่ะคือได้มีกำลังส่งให้ทางบ้านมากขึ้น
แม่ก็จ่ายหนี้อะไรก็เกือบจะหมดแล้วค่ะ

ก็ประมาณสามสี่หมื่นค่ะไม่เยอะตอนที่ไปอยู่ในค่าย

ค่ะคือเงินส่วนหนึ่งที่เป็นหนี้เพราะว่าเราเอาไปใช้
เพื่อตามความฝันเราด้วย ใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็เคลียร์ใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วค่ะ
ภูมิใจไหมคะสมมุติเราได้มาพันหนึ่งเราให้แม่เท่าไหร่คะ
หนูได้มาพันหนึ่งหนูก็ให้คนละครึ่งครับ
หนูต้องใช้จ่ายแบบเหมือนซื้อเสื้อผ้าถ่ายรีวิวอะไรด้วยค่ะ
คนละครึ่งครึ่ง ตอนนี้รายได้งานหนึ่งเขาจ้างเท่าไหร่คะเนี่ย ค่ะ
ก็แล้วแต่ rate ค่ะเหมือนว่าถ่ายรูปอะไรแบบนี้ก็คิดหลักพันค่ะไม่แพง ค่ะ ไม่แพง จ้างได้เลย
ก็ได้คุยกันค่ะในเรื่องคอนเสิร์ตงานนี้
ก็แต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องอะไร

ใช่ค่ะคือน้องโทรมาปรึกษาด้วยค่ะ

ก็ร้องเหมือนวาไลตี้ที่ยังร้องตามงานทั่วไปอะค่ะปกติ
ค่ะ ค่ะก็จ้างได้ติดต่อเลย Facebook

ค่ะ อยากอยากทราบเรื่องส่วนตัวพอจะเล่าได้ไหมคะ
แบบว่าลูกกี่คนเรียนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะว่าพ่อแม่มีลูกกี่คน

ค่ะก็หนูเป็นน้องคนสุดท้องค่ะ

คนละพ่อค่ะแต่พ่อเขาเสียไปแล้ว

คนเดียวที่เป็นพ่อเดียวกับหนูสองคนค่ะ

ทำงานใช่ค่ะแล้วก็ให้แม่ด้วย
บางทีก็ส่งตัวเองด้วยในช่วงนั้นคือยังไม่ได้ส่งตัวเองแบบเยอะ

ก็เริ่มมาช่วยตัวเองเยอะขึ้นค่ะ

แล้วที่บ้านเลย ใช่ค่ะเพราะว่าแม่แม่

งานอะไรก็ไม่ได้มีมาก แม่ขาย
อะไรเอ่ย แม่ขายของตามตลาดค่ะ

ไปช่วยขายไหมคะ ไปช่วยค่ะช่วงปิดเทอมไปช่วยตลอด ค่ะแต่ว่า สวยอะเนาะมีคนมาจีบเยอะไหมคะ
ก็มีบ้างค่ะ แล้วหนูมีแฟนหรือยังคะตอนนี้ หนูหนูมีมีคุยอยู่แล้วค่ะ เนาะก็คือ
เขาให้กำลังใจไหมคะ ค่ะให้กำลังใจค่ะก็คุยกันมานานมากแล้ว
เป็นปีกว่าแล้ว อย่างมีข่าวเยอะๆเขาว่าไงบ้างคะ
ก็เขาไม่ได้อะไรค่ะเขาสนับสนุนในเรื่องร้องเพลงอะไรด้วยค่ะ
เข้าวงการหนุ่มๆเยอะนะคะ หนู แล้วแต่อนาคต
หนูต้องบอกว่าหนูมาทำงานก็คิดว่าจะทำงานตั้งใจทำงานเนาะ ค่ะ ค่ะ
อนาคตถ้าสมมุติมีคนมาจีบไปเล่นละครล่ะคะ ก็แล้วแต่อนาคตดีกว่า
หนูยังคาดหวังตัวเองไม่ได้ คือแบบมันจะได้เงินก้อนโตขึ้น
อยากจะทำตรงนั้นค่ะ ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรค่ะ ก็จะได้พัฒนาตัวเองด้วย
มาเนาะเผื่อไปเล่นละครนางเอกละคร ค่ะมีความฝันสูงสุดไหมคะต่อจากนี้ ค่ะ
ประกวดตั้งแต่ปหก ก็จนถึงอายุยี่สิบตอนนี้ก็ยังยังชอบ
แล้วก็อยากที่จะเป็นนักร้องค่ะชอบมากนักร้อง
ตอนนี้ก็มีแฟนคลับแล้วล่ะค่ะฝากขอบคุณแฟนคลับไหมคะช่วยแชร์ช่วยไลค์ช่วย
ก็ฝากขอบคุณด้วยนะคะ แฟนคลับทุกคนนะคะที่ติดตามเปาให้กำลังใจมาตลอดนะคะ
ขอบคุณด้วยค่ะ ฝากติดตามผลงานเปาด้วยนะคะ เร็วๆนี้คือมีผลงานเพลงมาให้ทุกคนรับชมแน่นอนค่ะ

ช่องทางติดต่อก็ Facebook เหมือนเดิมค่ะ Facebook เปากิ่งการส่องสว่าง เพจเปากิ่งการส่องสว่าง แล้วก็ ไอ จี เปากิ่งการค่ะ
ค่ะติดตามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะ อินเสิร์ต ทำเป็นแอปดู

ไม่ปล่อยปล่อยลงไปสามลูก
ติดต่อเข้ามา เนาะเกี่ยวกับบทอะไรวะ มีเรื่องเกี่ยวกับ สหมงคล ปะ เออ เนาะ หนูคนจังหวัดอะไร
พัทลุงค่ะ พัทลุงอ๋อ หนูต้องเรียนรู้วงการอีกเยอะเลยแหละ

แหละ ยิ้มยิ้ม ติดเคยติดขนตาเบ

เลิกจากผัวคนที่แล้วมาแบบสามสี่ปีแล้วนะแล้วก็คือกูก็ไม่คิดว่ากูจะแบบได้ขนาดนี้แต่ก็แบบได้เรื่อยๆ

เวิร์นเนาะ สวยแบบ เวิร์นต้องบินไปนู่นภูกงภู
อยากคุยแบบปกตินั่นแหละครับ acting อืม

ที่สุด กูกลัวอย่างเดียว
ฟาดได้ไหมอะ หวาน นางมีความหวาน เคลื่อนไหว

ให้เห็นองศาองศาแกนต่างๆอือฮึ

ใครอะ เป็นโอกาสให้หนูนะคะ ตอนนี้คือเล็บเล็บต้องไม่ขบนะลูกตอนเนี้ย

ยาว น้องยาว เสียงได้ไหมพี่แจ็ค ได้ ได้ มันต้องไปเจอคนปั้นดี ใช่ เดี๋ยวมันก็ step ต่อไปแหละ เมเน่มาก ๆบอกตาดำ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

น่ารัก อ้าปากอ้าปากแล้วหัวเราะหัวเราะและอ้าปาก ส่งจูบส่งจูบ
จบไปเลย ส้มสู้ โอ้ย
งงมากกับการสมจริง
ครับ อ่า เป็นแฟน อีนี่นะวันเนี้ย
ส่งไปแล้วส่งไปแล้ว

ปีกด้วย วิงปีกด้วย

เดินทางสามชั่วโมงอะบ้าดี
ถ้าไม่ขึ้นเดินทางสามชั่วโมงถ้าไม่ขึ้นทางด่วน

รถติดด้วยวันนี้ วันศุกร์เหรอวันนี้ วันศุกร์ เจอ รถติด วันศุกร์ ไง ฝนตกแล้วสามชั่ว

พี่แจ็คมาจากที่ไหนล่ะ โอเคครับ มันจะจะไปไทยรัฐนี่